งานของบ้านเมืองมันไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวเรา
เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยมันอยู่ได้ก็คือ
มีประสิทธิภาพครับ ถ้าประชาธิปไตยไม่มีประสิทธิภาพ
คนจะเอ็นเอียงไปทางนิยมเผด็จการ ทันใจดี
แล้วก็เป็นที่มาของความหายนะในที่สุด
เพราะฉะนั้นต้องทำให้การปกครองมีประสิทธิภาพ
เป็นที่พึ่งของประชาชนได้นั่นหมายความว่า
ปัญหาประชาชนจะต้องมาสู่รัฐบาลได้
โดยผ่านกระบวนการของสภาในระบบนี้
จริงๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ

เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกระหว่างพฤติกรรมบุคคลกับตัวบทของรัฐธรรมนูญ
อันนี้คือประเด็นที่ต้องให้ผู้ร่างเข้าใจว่า
พฤติกรรมบุคคลที่ทำให้เกิดปัญหากับตัวรัฐธรรมนูญนั้น

เพราะฉะนั้นการเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ผมต้องเลยเสนอแต่ต้นว่าควรจะฟังทุกฝ่าย
แม้กระทั่งวุฒิ เป้าหมายประเทศที่เป็นประชาธิปไตยจริง ๆ นั้น

เราเปิดศักราชมาถ้าจะเริ่มปีใหม่เลยเนี่ยนะ
คือสิ่งที่ต้องรอดูกันก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมเลย
เราเลือกประเด็นการเมืองมาเปิดค่ะคุณผู้ชม

การเมืองก็น่าจะเริ่มต้นมีสีสันนะคะในหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณางบประมาณนะคะ
การเริ่มต้นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
คำว่าเริ่มต้นนี่หมายถึงไม่ใช่จะแก้ไขแล้วนะคะ
คือมานั่งคุยกันก่อนว่าแนวทางเป็นแบบไหน
ศึกษาร่วมกันก่อนว่าจะทำอะไรได้บ้าง
แต่คิดว่าประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐมนูล
น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่กินพื้นที่

เพราะว่ามีผู้ออกมาพูดก่อนหน้านี้
จนถึงตอนนี้ก็หลายท่านอยู่นะคะ
นี่ยังไม่ได้เริ่มแบบจริงจังเลยนะคะ

แต่อย่างน้อยให้เข้าสู่กระบวนการสภา

คือไปซัดกันให้เต็มที่เลยในสภานะคะ

ยังมีความพร้อมค่อนข้างมาก
สำหรับฝ่ายค้านที่เตรียมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ

คือเหล่านี้จะเกิดขึ้นแน่ในสภา

เตรียมจะรวมตัวกันทำกิจกรรมต่าง

แต่ทีนี้มันจะเกิดความวุ่นวายหรือไม่

สิ่งที่มีความเชื่อมั่นค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว

ก็จะถูกผนวกเอาอารมณ์เข้าไปด้วย

มาเปิดรายการต้นศักราชเลยเรื่องการเมืองนะคะ
ท่านนี้โอ้โหจองคิวนานมากไม่ได้มาสักที

สสกรุงเทพมหานครจากพรรคพลังประชารัฐนะคะสสศิระเจนจาคะ
และอาจารย์ศิโรธคล้ามภัยบูลสวัสดีทั้งสองท่าน

โอ้ยกว่าจะได้คิวค่ะ สอสอค่ะ
คือเอาอย่างนี้นะคะคือตอนแรกที่เราประเมินกันเบื้องต้น
คนนอกสภานะคะคนนอกสภาไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเยอะเนี่ย
คือรู้สึกว่าการเมืองน่าจะน่าจะจี๊ดจาดมากตั้งแต่ต้นปี
คนในสภาคุยกันว่างั้นไหมคะคือคือเตรียมเตรียมหัวหมู่เตรียม
คนนั้นคนนี้คือเตรียมสู้กันในสภาเต็มที่ไหมคะเอาเริ่มปีปีใหม่นี้เลย
ไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วนะครับ
ดิฉันปูซะใหญ่ดูเซ็งหมดเลย

ที่บอกว่ามีจะมีเรื่องของงบประมาณเข้าใช่ไหมก็
ก็ทำโดยสอสอก็ต้องผ่านโดยสอสอ
ช่วยกันทำก็ไม่น่าจะมีอะไรปัญหาเรื่องงบประมาณของปีหกสาม
และเรื่องอภิปรายไม่วางใจ
เราก็ยังมามองประเด็นไม่ออกเลยว่า
มีเรื่องทุจริตอะไรที่มันรุนแรง
นะครับแล้วก็ไม่เห็นมีประเด็นอะไร
คือไม่ได้รู้สึกว่าต้องเตรียมที่จะ ที่จะเป็นองคลักษ์พิทักษ์

คือเราเตรียมแค่ว่า สมาชิกท่านใดอภิปราย
ผิดข้อบังคับผิดกฎหมายแล้วก็เอาเรื่องซ้ำซากนะครับ
ก็เรามาดูกันว่ามีคุยกันแค่นี้เองครับ

ในแง่ของการแก้ต่างโดยการทำงานของตัวบุคคลไหมคะ
คือเอาอย่างนี้ค่ะงั้นนอกสภาก็ได้แต่ดูเขานะคะ
ก็จะเห็นจะเล่นกันอย่างนี้ทั้งสองฝั่งก็จะเล่นกันแบบนี้
ผิดไหมตีความยังไงไม่ผิดผิดไม่ผิดผิดไม่ผิด

อยู่อย่างนี้ไม่เข้าเนื้อเท่าไหร่เลยค่ะ
คืออยู่ที่ตัวบุคคลแล้วครับก็จะเล่นตุกติกกันยังไงก็มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับ
แต่ว่าผมเชื่อว่าการอภิปรายไม่ไว้ใจหรืองบประมาณเนี่ย
สส ใหม่ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีสสเก่า
สิบเปอร์เซ็นต์ การเรียนแบบหรือการโชว์พาวหรือการทำงานในสภาเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะครับ

ไม่ใช้โวหารไม่กระแนะกระแหน่มาก
แล้วก็ไม่พูดนอกเรื่องนอกกรอบมากครับ
ค่ะนอกเหนือจากนี้ในส่วนของการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ

นี่ตอนแรกเชิญมาตั้งแต่ตอนเรื่องคุณปารีนา ไม่ได้มาตอนนี้เลยบรรยากาศไปก่อนเอาเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะคือกรรมาธิการเนี่ย มันถูกจับตาเยอะและนี่คือการให้สัมภาษณ์ของส ครับ
ในช่วงเนี่ยนะคะช่วงนี้ที่ออกมาเนี่ยรู้สึกหนักใจไหมคะ
ว่าจะหันหน้าไปคุยกับใครบ้าง
ทิศทางจะไปแบบไหนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็เลือกรองประธาน
ฝ่ายค้านเสนอรองประธานคนที่หนึ่ง
ฝ่ายรัฐบาลเสนอรองประธานคนที่สองเป็นที่ที่เรียบร้อย
แล้วก็เป็นลักษณะว่าต้องการทำให้บ้านเมืองสงบ
แล้วก็ต้องการมาระดมความคิดเรื่องการศึกษาการแก้ไขรัฐมนูลกันครับ
ค่ะคุณศิราจริงแล้วคือชัดเจนอยู่แล้วไหมคะ
โดยจะว่าทงก็คงไม่ใช่แต่ในแง่ของจุดยืน
คือรัฐธรรมนูลไม่ควรแก้ไขเลยอย่างนี้ป่ะคะ

แต่ว่าเห็นไหมแต่ละพักเพื่อไทยเนี่ย

ไม่มีตัวผู้กรรมิการแต่ละทั้งบิ๊กเนมหมด
มันไม่มีใครที่ไม่เหมาะสม
ฝ่ายรัฐบาลก็เหมาะสมทุกท่านนะครับ
เนื้อหารัฐธรรมนูลนี่เตรียมกันแล้วยังคะสำหรับ เนื้อหาเราเราจะคุยกัน หลายมาตรานะครับว่า
ตราที่หนึ่งที่สองแต่ว่าจริงแล้วเบื้องต้นก็ไม่สมควรไปแตะ หมวดมหาสัตว์อยู่แล้ว
คือคือถ้าอ่านตามข่าวก็คือหมวดที่สำคัญหมวดหนึ่งหมวดสอง

แต่คงจะไปพูดถึงเรื่องของวิธีการแก้ไขรัฐมนุนนั่นแหละ

หรือเนื้อจะแก้วิธีการแก้ไขรัฐมนุนเป็นแบบไหนกันแน่

เรียนถามคนในก่อนอาจารย์คนนอก

ทุกคนก็มองตรงว่าล้อมแบบระดับกังวลว่าจะมีเรื่องนะครับ
เพราะว่ามีเรื่องของการยุบพักอนาคตใหม่นะครับ

อนาคตใหม่ก็เป็นพรรคซึ่งคนสนับสนุนก็เยอะนะครับ
ตั้งมาครั้งแรกคนเลือกหกล้านกว่า
ก็ถือว่าเป็นพรรคที่คนเชียร์เยอะนะครับ

ปฏิกิริยาของคนก็น่าสนใจว่าเขาจะรู้สึกยังไง

เอาจริงถามแบบคนวิเคราะห์การเมืองนะคะ
คือเราไม่รู้จริงเหรอคะว่าพักอนาคตใหม่จะโดนยุบหรือเปล่า?

ให้อาจจะมีคนมองว่าเรื่องนี้มีการเมืองอยู่เบื้องหลังยังไงก็ตามแต่นะครับ
อย่างเช่นความกังวลว่าเอ๊ะทำไมจะต้องรีบให้เรื่องนี้จบในชุดนี้
ทำไมไม่รอชุดอื่นซึ่งเดือนหน้าก็จะมาแล้วอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า
ก็เป็นความกังวลที่ประชาชนมองได้ว่าทำไมไม่รอให้ตุลาการสารรัฐธรรมนูญชุดใหม่มานะครับซึ่ง
ซึ่งเดือนมกรากุมภาชุดใหม่ก็จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้วรอได้หรือไม่เนี่ย
ผมว่าคนก็มีสิทธิ์ถามนะครับแต่ว่าในในแง่ความเชื่อมั่นก็ต้องตอบว่าเราเชื่อมั่นในระบบนะครับ
หวังว่าทุกคนจะปฏิบัติหน้าที่อย่างยึดมั่นในหลักกฎหมายนะครับ
แต่ผมคิดว่าหนึ่งก็คือเรื่องอนาคตใหม่นะครับที่สองก็คือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ผมเชื่อว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยคงจะมีเรื่องนะครับไม่ใช่มีเรื่องแบบทะเลาะกันนะครับ
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย เรื่องทุจริตหรือไม่เนี่ยผมว่าก็ยังไม่รู้ฝ่ายค้านจะพูดอะไรนะครับ
แต่ผมคิดว่า ต่อให้ไม่ใช่เรื่องทุจริตที่เรายังไม่รู้เขาจะพูดเรื่องอะไรกันบ้างเนี่ย
เรื่องการบริหารงานของรัฐบาลผมว่าก็จะบอกว่ารัฐบาลบริหารงานมาห้าเดือนดีไปหมดเนี่ยผมก็ไม่กล้าพูดนะครับ
ต่อให้อยู่ต่อหน้าคุณศิระผมก็ไม่กล้าพูดว่ารัฐบาลบริหารงานดีไปหมดทุกเรื่องนะครับ
ผมนั่งดูข่าวเศรษฐกิจผมเห็นข่าวคนผูกคอตายแทบจะทุกอาทิตย์แล้วครับ
เมื่อคืนนี้ก็เมื่อวานนี้วันนี้ก็มีคนผูกคอตายที่สมุทรสงครามสมุทรสาครอีกอย่างเงี้ย
แล้วเขาผูกคอตายโดยที่เขาเขียนว่าเขาผูกคอตายเพราะมันเจอจากพิษเศรษฐกิจ
เราจะบอกว่าการที่ประชาชนฆ่าตัวเองรายสัปดาห์ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการนะครับ
จนถึงจุดที่ประชาชนที่ฆ่าตัวตายเขาเขียนแล้วว่าเขาฆ่าเพราะพิษเศรษฐกิจเนี่ย
ยังบอกไม่เกี่ยวอีกเนี่ยผมว่าเราเราพูดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมยังรู้สึกว่าเรื่องอภิปรายคงจะมีมีเรื่องหลายเรื่องนะครับ
เรื่องของการบริหารนโยบายสาธารณะนะครับเรื่องของการบริหารนโยบายเศรษฐกิจ
ซึ่งผมว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็จะบอกว่าเศรษฐกิจยุคนี้ดีเนี่ยผมว่าหาคนตอบว่าเศรษฐกิจยุคนี้ดีเนี่ยมันมันยากนะครับ
หรือว่าเรื่องอื่นๆอีกนะครับการแสดงออกของประชาชนวิ่งไล่ลุงนะครับทีมหนุนพลเอกประยุทธ์จะมาจัดเดินเชียร์ลุงคู่ขนานกันอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศที่ ที่กวนให้อารมณ์ทางการเมืองของคนมันร้อนได้นะครับซึ่งก็บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ก็ก็ไม่ควรร้อนนะครับแต่ว่าภายภายใต้บริบททั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นบริบทมันเป็นสถานการณ์ที่มันจะทำให้คนมีเรื่องกันได้เยอะนะครับ ผมว่าเดือนอาจารย์

อย่างวิทยุสภาพว่าต้องวางอุเบคาให้ดีว่าเรื่องของการศึกษาการแก้มนุนเป็นเรื่องของสภาพผู้แทนรัฐสดรนะครับแล้วเมื่อเป็นเรื่องของสภาพผู้แทนรัฐสดรเนี่ยไม่ใช่กฤทธิ์ของวิทยุสมาชิกที่จะมายุ่งสภาพผู้แทนรัฐสดรเขาจะแก้เรื่องนี้ยังไงเขายังอยู่ในชั้นศึกษาเขายังไม่ได้พูดว่าเขาจะ
นี่คือเรื่องของบ้านสภาผู้แทนราษฎรเขาเพิ่งแค่เริ่มประชุมกันนัดที่หนึ่งวุฒิสมาชิกจะรีบออกมาขัดขวางเนี่ยผมว่าไม่เหมาะแล้วจะทำให้อารมณ์การเมืองของคนมันคืออย่างนี้ผมคิดว่าปีปีประเทศไทยหลังจากการเลือกตั้งมีนาหกสองเนี่ย
ผมว่าไม่จำเป็นอย่างเช่นบทบาทวุฒิสมาชิกในการออกมาวิจารณ์
ถ้าแก้เรื่องสวการแก้มันคว่ำแน่อย่างนี้เนี่ย

นะครับแล้วถึงขั้นตอนของวุฒิสมาชิกเนี่ย
วุฒิสมาชิกจะพูดอะไรเนี่ยเอากันให้สนุก

คนก็จะมองว่าคุณเนี่ยขัดขวางการแก้รัฐมนูลนะครับ
แล้วพอคนมองวุฒิสมาชิกขัดขวางการแก้
เขาจะถามว่าแล้วใครตั้งวุฒิสมาชิก
มันก็จะวนหลุมมาเป็นพลเอกประยุทธ์ต่อต้านการแก้รัฐ

มันก็จะกลายเป็นเรื่องการเมืองว่าพลเอกประยุทธ์ออกใบสั่งให้คนเหล่านี้หรือเปล่า

เรียนเลือกมาเรื่องหนึ่งก่อนนะคะเรียนกลับมาถามสสศิระเหมือนเดิมเลย
คือเอาเรื่องเอาเรื่องวิ่งเอาเรื่องเดินอะไรก่อนเนี่ยนะคะ

คือรู้สึกว่ารับมือกับการแสดงออกแบบนี้ได้ไหม
คือเรียนเข้าใจว่าคือเราค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าคนที่ออกมาไล่เป็นใครสนับสนุนใคร
และแน่นอนคนที่ออกมาเชียร์เป็นใครสนับสนุนใคร

คือเรื่องวิ่งไล่ลงเนี่ยนะครับ
พอดี ผู้จัดเนี่ย นำเรื่องเข้ามาที่กรรมการการกฎหมายที่ผมเป็นอยู่นะครับ ค่ะ
เราก็ได้ได้คุยกันว่าให้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับ
ซึ่งต้องไปขออนุญาตใครทำอย่างไรไม่ให้ละเมิดสิทธิคนอื่น
และไม่ให้ละเมิดสิทธิ์ของกฎหมายด้วยนะครับ
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกจะเปลี่ยนเป็นอยู่ในที่จำกัด

เพราะว่า ตำรวจบอกว่า งานหนึ่ง
วันหนึ่งทำได้สามงานมันก็เต็มแล้วนะครับ
ก็เจรจาเข้าไปอยู่ที่ที่ตั้งในที่ที่เหมาะสมนะครับ
หรือถึงวันจริงจะยังไง
ก็เราคุยกันแล้วว่าอยู่ในคณะกรรมการเราว่า
ชี้แนะไปแล้วว่าควรจะอยู่ในกฎหมายที่กำหนดนะครับ
แล้วก็สองคืออย่าไปละเมิดสิทธิ ของผู้อื่นด้วยนะครับ
คือข่าวมันก็ออกมาอีกแบบนึงคือมันก็คู่ขนานกันนะคะคือ
คือก็จะมีทั้งคนชังคนชอบนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนออกมานะคะ
แต่ว่าในส่วนของคนที่จัดงานวิ่งไล่ลุง
คือก่อนหน้านี้เขาก็เขาก็สะท้อนออกมาว่าเขาก็ไม่ได้มี
ไม่ได้มีอิสระในการที่แม้กระทั่งเตรียมงาน
คำถามคือว่าไอ้บรรยากาศแบบนี้คือการที่จะพูดจากันมันยิ่งลำบากหรือเปล่าคะ
คือบางทีก็เป็นผมไม่แน่ใจว่าไปไม่ได้หรือทำไม่ได้เพราะอะไร
ก็มาคุยในคณะกรรมการแล้วแล้วก็สรุปว่าบางเรื่องมันก็ผิดกฎหมาย
บางเรื่องการแถลงข่าว บอกว่าแทรกแซงไม่ให้แถลงข่าวกดดัน
จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับก็โดนโรงแรมเขายกเลิกการแถลงข่าว
ไม่มีใครกดดันนะครับก็แปลว่าจบกันหมดแล้ว
สุดท้ายเนี่ยก็แนะนำว่าให้ผู้จัดไปฟ้องร้องกับโรงแรม
ผิดสัญญาการเช่าสถานที่
เนี่ยนะคะดิฉันก็ไม่แน่ใจว่ารูปโฉมตกลงที่ตกลงกันไว้เนี่ย
คือสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันจริงหรือเมื่อถึงวันที่จะต้องเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าถ้ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดว่ามันควรจะเป็น
คือเราจะทำไงให้มันเขาเรียกอะไรอะ
มันไม่ส่งผลรุนแรงเกินไปไงคะได้เตรียมรับมือไหมคะ
คือผมว่า คือเอานี้ผมเอาง่ายๆนะครับว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยเรียนถามในนามพลังประชารัฐ
การที่การที่ชุมนุมหรือทำอะไรผิดกฎหมายเนี่ยไม่มีใครรอดคุกไปได้นะครับ
บางคนก็หนีออกมานอกประเทศแล้วนะครับในการชุมนุมเป็นผู้นำการชุมนุมนะครับ
ก็เชื่อว่าประวัติศาสตร์ได้สอนเขาแล้วนะครับว่าอย่าละเมิด
ผมว่ามีการเตรียมการว่าไม่ให้ทำเป็นกฎหมายนะครับ
อาจารย์บรรยากาศแบบนี้ดิฉันก็ลงถามอีกแบบนึงนะคะ
คือว่าจริงถ้าคนจัดนะรู้แล้วว่ามันมันจะส่งผลได้แค่ไหน
แล้วก็ไม่สามารถประเมินได้ว่ามันจะเกิดแรงกระเพื่อมหรือคือถูกนำไปใช้ให้รุนแรงขนาดไหน
คือควรจะตีกรอบให้ชัดร่วมกันหรือว่าเขาเองควรจะสมัครใจที่จะมีกรอบของตัวเองชัดเจนยังไงดีคะ
คือผมว่าโดยกิจกรรมเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะมีเรื่องอยู่แล้วนะครับ
วิ่งมันคือวิ่งมันไม่ใช่ชุมนุมนะครับถ้าชุมนุมก็ต้องเรียกว่าชุมนุมไล่ลุง
แต่วิ่งเนี่ยคือวิ่งนะครับผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปัญหาของของความไม่นิ่งของรัฐบาลนะครับ
ผมคิดว่ารัฐบาลยังตั้งหลักไม่ได้ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะบอกว่าจะให้ประเทศเนี่ยกลับมาสู่การเป็นประเทศปกตินะครับ
พลเอกประยุทธ์เป็นหนึ่งในนายกที่ชอบพูดที่สุดว่าประเทศไทยหลังการเลือกตั้งมีนาหกสองนี่กลับมาสู่ประเทศปกติ
แต่ผมกลับรู้สึกว่าอย่างกิจกรรมวิ่งไล่ลุงถ้าถ้า พวกเราทุกคนเนี่ยตามการเมืองมาเกินสิบปีนะครับ
เรารู้ว่าบรรยากาศที่ที่คนจัดกิจกรรมต้องเลิกแถลงข่าวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติหรอกนะครับ

เพราะว่าคือคือถ้าพูดต่อไปเนี่ยมันจะกลายว่ามันก็กลายว่าไป ไปไม่ให้ความเป็นธรรมอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
เรียนแล้วเนี่ยว่าการที่โรงแรมยกเลิกเนี่ยนะครับก็ต้องรับผิดชอบไป
แล้วก็คืออย่าคิดว่าอย่าน้มน้าวไปว่าจะมีคนไปกดดัน

ซึ่งบังเอิญว่าในช่วงปลายปีมันมีกิจกรรมการแถลงข่าวแบบนี้

ใช่ไหมมีกิจกรรมการแถลงข่าวที่สโมสรผู้สื่อข่าว
ระหว่างประเทศผมว่าผมว่าพูดตรงทุกคนรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ

ผมว่ามันไม่ใช่ บรรยากาศที่ปกติของประเทศนี้เพราะฉะนั้นค่ะค่ะ
ผมคิดว่านะครับสำหรับสำหรับผมเนี่ยเรื่องแบบนี้รัฐบาลเนี่ยต้องนิ่งนะครับ
ประชาชนอยากจะจัดวิ่งเนี่ยก็ปล่อยประชาชนไปไม่ต้องไปหงุดหงิด

คือเราอยู่กับพลเอกประยุทธ์มาห้าปีเรารู้ว่าท่านอารมณ์ขึ้นกับเรื่องแบบนี้แน่นอน
แต่ว่าวิธีแก้เนี่ยนะครับต้องนิ่ง เล่นไลน์นะครับ
ร้องเพลงไปเที่ยวอะไรก็ได้แต่อย่างหุดหงิดเวลาเห็นการแสดงออกในลักษณะนี้
เรียนลองแย้งอาจารย์ศิโรธคือแต่แต่ก็อาจจะคิดได้ไหมล่ะ
ว่าคนที่อยากจะจัดก็อยากให้ท่านอารมณ์ขึ้นอยู่แล้ว
เหมือนก็ไปจี้ที่จุดอ่อนท่านไหมอะคือถ้าจะคิดในแง่นี้ก็ได้นะอาจารย์
ก็คิดได้แต่ถ้าเราเอาแต่นั่งเดาใจว่าคนนี้ทำเขามีแผนอะไรเบื้องหลัง
คือเราไม่ใช่หมอดูนะครับเราไม่ได้มีหน้าที่ในการไปมโนว่าใครเขาคิดอะไรแต่ใจ
แต่ความเป็นผู้นำประเทศเนี่ยต้องนิ่งความเป็นผู้นำประเทศ
เฉพาะผู้นำประเทศในเวลาแบบนี้ต้องทำให้ทุกอย่างในประเทศกลับสู่กระบวนการปกติ
การแสดงออกว่าไม่ชอบนายกเป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกับการแสดงออกว่าชอบนายกเป็นเรื่องปกติ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องนิ่งต้องไม่กรี๊ดกาต้องไม่หงุดหงิด
ต้องไม่รู้สึกว่าการแสดงออกว่าไม่ชอบนายกเป็นเรื่องไม่น่าพอใจ

คนไปรวมตัวบอกว่าไม่ชอบคุณยิ่งรักเรียกไอ้นั่นอีนี่กันทุกวันเนี่ยยัง
เขายังทำกันได้แต่ยุคนี้เนี่ยทำไมต้องมีอาการหงุดหงิด
ผมว่าพลเอกประยุทธ์ต้องวางหลักว่าประเทศเราเนี่ยกลับคืนสู่ความเป็นประเทศปกติแล้ว
แล้วการบอกว่าไม่ชอบนายกหรือการบอกว่าชอบนายกเป็นเรื่องปกติ
ไม่มีอะไรต้องแตกตื่นตกใจและไม่ต้องมองว่าการวิ่งเป็นการชุมนุม
ต้องย้ำก่อนว่าวิ่งกับชุมนุมคนละเรื่องกัน

คือคือนายกผมยังไม่เห็นว่าท่านผิดตรงไหนเลยนะ
กับเพราะว่ามาเชียร์ท่านนายกยิ่งรักเนี่ย
ณวันนี้เป็นไงครับทำบ้านเมืองเสียหาย
หนีออกนอกประเทศไปเสวยสุข

พูดใจดีแต่โกงบ้านเมืองไปเสวยสุขฟ้องผมได้นะครับคุณนายกยิ่งรัก
หรือคนที่สาวกบอกมาเลยว่าตรงไหนที่นายกยิ่งรักไม่ได้ทุจริตนะครับ
สารตัดสินและหนีคดีไปนะครับโดยไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้คำพูดที่บอกว่า
ฝ่ายหนึ่งชอบไม่ชอบ ผมหรือฝ่ายท่านนายก ชอบนายกถึงเลือกนายกมาเป็นนายกรัฐมนตรี
นะครับ คือมันมันมีมันมันมันก็ต้องมีมีสองฝ่ายนะครับ ผมว่าอย่างนี้คุณ
คุณมองของคุณอีกฝ่ายที่ที่ชื่นชมนายกในบุคลิกของท่าน แน่นอน
เยอะแยะใช่ไหมฮะแล้วเสร็จแล้วนายกไม่ได้ทุจริต
นายกยังยืนหยัดอยู่ในประเทศ ไม่ได้ทุจริต ทำให้บ้านเมืองเสียหาย บ้านชาวนาฆ่าตัวตาย ค่ะ
แล้วก็เอาเงินของประเทศเนี่ยเอาไปเสวยสุขชอบ
ผมว่า คุณคุณศิระเข้าใจผิดไม่ไม่ เพราะ ผม ผมกำลังบอกคุณศิระว่าเรื่องนี้ นะครับชื่นชมคนอย่างนี้ ผมก็ ยอม ยอมคุณศิโรตม์ ศิโรตม์แล้วนะครับว่า เท่าที่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่า เข้าใจ อ่า
พูดมาเนี่ยท่านรู้สึกว่าท่านภูมิใจกับนายกประเภท ไม่ผมไม่ได้พูดเรื่องนั้นผม

คุณชนะขออนุญาตใช้สิทธิ์เรียนขออนุญาตใช้สิทธิ์เรียนเข้าใจ

แต่เนื่องจากมีการพาดพิงค่อนข้างรุนแรง

ขออนุญาตนะคะขออนุญาตอาจารย์ปิดเบรกนี้
คือผมไม่ได้บอกว่าผมชอบคุณยิ่งรักมากกว่าพลเอกประยุทธ์

ปล่อยให้ประชาชนแสดงออกได้คุณศิระฟังภาษาผม
มิถุน อย่าชี้อย่าชี้ผมคือ

ชี้มาที่ดิฉันได้เลยเดี๋ยวให้อาจารย์ศิโรธจบก่อน

ถ้าเราบอกว่าเรามาคุยเรื่องประชาธิปไตย
ในเมื่อตอนนี้คนส่วนมาก
เลือกนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ เข้าใจค่ะ

ด้วยความประพฤติด้วยการทุ่มเท
นะครับ ก็ต้องปล่อยให้ท่านบริหารไปบางประเทศอย่างว่าอ่าเข้าใจ

อาจารย์อาจารย์ศิโรธเป็นผู้จบเบรกนี้ค่ะเชิญค่ะ
ผมว่า ผมผมว่า อย่าอย่าเพิ่งค้านนะคะ
ประเด็นสำคัญเนี่ยไม่อยู่ที่ว่าเราชอบนายกคนไหนนะครับ
สิ่งที่ผมพยายามจะพูดคือไม่ว่านายกจะชื่อคุณอภิษฎนะครับ
จะชื่อคุณชวนจะชื่อคุณอนันต์ปัญญารชุนนะครับ
จะชื่อพลเอกชาวลิตจะชื่อพลเอกประยุทธ์พลเอกสรยุทธ์ใครก็ตามเนี่ย
เมื่อประเทศมีการเลือกตั้งเมื่อมีการแสดงออกของประชาชนเนี่ย
รัฐบาลทุกชุดต้องยอมให้มีการแสดงออกได้
สาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าพลเอกประยุทธ์กับคุณยิ่งรักเป็นคนเดียวกันหรือไม่

แต่สาระสำคัญคือการแสดงออกของประชาชนเป็นเสรีภาพตามรัฐมนูล
เพราะฉะนั้นประชาชนที่ไม่ชอบมีสิทธิ์แสดงออกเช่นเดียวกับประชาชนที่ชอบ
ผมไม่ได้พูดเรื่องคุณยิ่งรักกับผลเอกประยุทธ์ใครเป็นคนเดียวกัน

อาจจะเป็นปัญหาของคนที่เป็นรัฐบาลแต่ไม่ใช่ปัญหาของประชาชนอย่างผม
ปัญหาของประชาชนอย่างผมคือเมื่อประชาชนจะแสดงออก
ไม่ว่าจะมีนายกชื่อชวนหลีกภัยนะครับไม่ว่าจะมีนายกชื่ออภิษฎเวชาชีวะ
ไม่ว่าจะมีนายกชื่ออานันต์ปัญญารชุน ชื่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ชื่อสมัครสุนทรเวช
ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือใครก็ตาม
นายกต้องให้ประชาชนแสดงออกและพรรคการเมืองที่หนุนนายกต้องไม่มองประชาชนเป็นศัตรู
ผมคิดว่าเส้นของผมมีอยู่แค่นี้ ไม่เกี่ยวกับว่านายกคนไหนดีกว่า เข้าใจ
ว่านายกดีหรือไม่เป็นเรื่องมุมมองแต่เส้นของอำนาจรัฐกับประชาชนต้องแยกกัน
อันนี้คือเนื้อที่ต้องการจะบอกเดี๋ยวขอโฆษณาเดี๋ยว เดี๋ยวให้มาเริ่มที่คุณศิระค่ะ

คุณผู้ชมคะคือบรรยากาศตอนโฆษณาไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไร
แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่ต้องถกเถียงกันต้องถกเถียงใช่ไหมค
เรียนให้คุณศิระเริ่มก่อนคือจะไปประเด็นของจอมขวัญ
หรือเอาประเด็นเมื่อสักครู่นี้ที่คาใจแต่ไม่เอาพาดพิงแล้วเนอะ

ก็ในเรื่องของสภามันไปได้ไปไปได้ยาวสี่ปีผมมั่นใจนะครับ
คือเดี๋ยวฉันกำลังจะถามเหมือนกันคือยังไงนะคะ
ไม่ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์โดนตรวจสอบหนักหนาแค่ไหน
คือแนวคิดที่จะยุบสภาเพื่อเริ่มต้นกันใหม่
หรือถูกตรวจสอบแล้วรู้สึกว่าเอาล่ะเริ่มกันใหม่ก็ได้
คือจะไม่มียุบสภาแน่พูดอย่างนี้เลยได้ไหมคะ
คือตอนนี้ที่ประวัติศาสตร์นะครับการยุบสภายุบสภาเนี่ย
บางทีสามร้อยเจ็ดสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นฝ่ายรัฐบาลยังยุบสภาได้เลย
เพราะมีการทุจริตนะครับมีจำนวนด้วยหลักฐานไปไปไม่รอดนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเหตุสัญญาณบอกว่าจะมีการเรื่องของทุจริตอย่างรุนแรง
เรื่องของบุคลิกแต่ละแต่ละท่านเนี่ย ก็มา ติดตัวมานะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับการบริหารประเทศนะครับ

ในส่วนของการอภิปรายเนี่ยนะคะคือแน่นอนคุณศิราต้องมั่นใจอยู่แล้ว
ว่าทางคอรมอลไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่ามันไม่มั่นคงไม่มั่นใจ
ขณะที่ว่าโหโดนถล่มโดนอภิปรายแล้วจะต้องยุบสภา
แต่ประเด็นคือว่าเสียงในสภา
คือเรียนไม่แน่ใจนะคะเพราะเป็นคนนอกแต่ว่าเสียงในสภาเนี่ยสำคัญมาก
ไม่ว่าเนื้อหาจะเป็นแบบใดก็แล้วแต่มันปริ่มมาก
มันล้มมันล่ม มันมีหลายแบบมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
คือครั้งที่แล้วที่ผ่านมาเขาคงอยู่ที่การประมาท
แล้วก็เรื่องการไม่เตรียมพร้อมเป็นบทเรียน
หลังจากที่มีบทเรียนแล้วเนี่ยก็สภาก็ผ่านมาทุกวาระ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้ห่วงเรื่องเสี่ยงแล้ว
ไม่ห่วงแล้วก็ยิ่งอนาคตใหม่ขับออกมาสี่คน
คนก็มาอยู่ซีกรัฐบาลใช่ไหมก็เพิ่มเพิ่มเสียง
ฝ่ายค้านก็ลดใช่ไหมครับผมอยากให้ขับออกมาเยอะนะ

ไม่ใช่คือเขาเขาจะได้อุดมการครั้งแรกเนี่ยที่ที่เขาพักแต่ละพักเนี่ย
บางครั้งอุดมการเขียนเกินความเป็นจริงทางปฏิบัติก็ไม่ใช่
พอมันเป็นสอสออาจจะอึดอัดเรื่องของอุดมการ
เราไม่ได้บอกพักไหนนะครับแต่ละพักก็เข้าครั้งแรก
ก็คิดว่าอุดมการตรงกันนะครับพอเข้าไปแล้วก็อุดมการไม่ตรงตรงกันก็
ถ้าไม่ตรงกันอยู่ด้วยกันก็ลำบากก็ขับออกมาแล้วกัน
คุณศิราค่ะที่ฉันถามไหนก็พูดถึงแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้หมายถึงพักไหนแต่ที่ฉันจะถามถึงพักอนาคตใหม่
เดี๋ยวฉันถามเองนะคะว่าคือจริงแล้วประเมินกันไหมคะพรรครัฐบาล
ประเมินกันไหมว่าอนาคตใหม่ยังไงก็กำจัดได้แน่
ไม่มีการประเมินเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ขบวนการของชั้นศาลแล้วครับ
ไปล่วงเกินท่านไม่ได้นะครับ คือไม่ได้ไม่ได้มองว่าคือคือเราไม่ได้มองไว้ว่าค่อนข้างแน่
คือเรียนหมายถึงว่าให้มองข้อเท็จจริงในการส่งสารนะคะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ก้าวล่วงท่านแหละ ครับ
เพราะว่าขึ้นอยู่กับตุลาการนะคะแต่คือมองแล้วเฮ้ยอันนี้มันชัดโอ้โหอันนี้ดิ้นไม่หลุดแน่
อธิบายยังไงก็ไม่พ้นอะไรอย่างนี้มีการประเมินกันไหมคะข้อเท็จจริง
ตรงนี้อย่างผมไม่กลัวเรื่องหลักฐานนะครับ
แต่ว่าในเมื่อตอนนี้รัฐมนวลฉบับนี้นะครับ
สสมีเอกสิทธิ์ที่จะยกมือสวนมติพักหรือสวนอะไรต่างนะครับอยู่ที่ เหตุการณ์ นั้นนะครับ
ซึ่งสวนมติได้แล้วก็ออกจากพักได้
อาจารย์ศิโรธในแง่รัฐศาสตร์เนี่ยนะคะถ้าเรามองคือมันต่างจากสมัยก่อน
เรื่องของการยกมือของสอสอเอกสิทธิ์สอสอ
การถูกขับออกจากพักการย้ายพัก
หรือการต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่คือมันผิดกันหมดเลยกับเมื่อก่อน
คำถามคือว่าอันนี้เราสามารถมองได้ไหมในฐานะนักรัฐศาสตร์ว่า
รัฐมนุนก็เขียนมาเพื่อให้เกิดแบบนี้แหละ

ผมคิดว่านักวิชาการทุกคนก็มองตรงกันหมดนะครับว่า
หมายถึงตั้งใจเลยเหรอว่ามันจะต้องเกิดภาพนี้ขึ้นนะคะ
ตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่ากระบวนการ

ผมว่าคือผมอาจจะเป็นคนหูโบราณ
ผมคิดว่าการซื่อสัตว์กับประชาชนเนี่ยจำเป็น

ถ้าเกิดคุณเข้าสภาไปในนามพักไหน
นะครับแล้วก็เข้าไปประชาชนมอบความไว้วางใจ

เช่นสมมุติ ท่านหนึ่งได้เข้าสภา

อยู่ดีเปลี่ยนใจจะไปอยู่พักอื่นอย่างนี้

ถ้าคุณเข้าไปสภาในนามพักไหนเนี่ย
ผมว่าโดยหลักการมันคือคุณต้องอยู่สังกัดพักนั้นไป
กว่ามันจะมีการให้ประชาชนตัดสินใจใหม่
ไม่งั้นเสียงประชาชนมันจะเป็นเสียงสวรรค์ได้ยังไงครับ
แต่ว่าเอาเสียงที่ประชาชนมอบให้คุณ

คือถ้าสมมุติเราคิดในแง่ของตัวบุคคลนะคะ

คราวนี้มันอาจจะมันอาจจะบอกยากว่าเขาเลือกพักหรือเลือกคน
แต่ประเด็นคือว่าเราคาดหวังไม่ได้เหรอ

ถ้าพรรคอะไรก็ไม่รู้อะจะโหวตไปทางเดียวกันอะไรก็ไม่รู้อะเราไม่อยากให้สสสวนเหรอคะ

พักการเมืองไม่ได้เป็นกองทัพ

หัวหน้าพักมีสิทธิ์ชี้ชี้นิ้วว่าสสทุกคนต้องทำตาม

แต่เอกสิทธิ์ของสอสอต้องอยู่ภายใต้การกำกับ

ผมคิดว่าคนที่เป็นสสจากการเลือกตั้งนะครับ
โดยเฉพาะสสเขตเราทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่า
ประชาชนเนี่ยเลือกเราเพราะเราอยู่พักอะไร
เวลาเราลงไปในพื้นที่ไปหาเลือกตั้ง

ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่เป็นสอสอเขตจะ

ก็ที่ไม่ยกให้หรือที่สวนหรือที่ไม่ออกเสียงก็

ซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่เคยพูดกับประชาชนอย่างสิ้นเชิงเนี่ย

ก็คือคุณเข้าไปสภาด้วยความไว้วางใจของประชาชนนะครับ
ประชาชนมอบความไว้วางใจให้คุณอยู่พักนั้น

พลังประชารัฐเพื่อไทยเพื่อชาติ

ผมคิดว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย

ถ้าไม่ซื่อสัตว์กับประชาชนเป็นนักการเมืองไม่ได้ครับ

ที่สอสอจะมาอธิบายอย่างนั้นอย่างนี้ทีหลัง

ก่อนที่จะเข้าเนี่ย ผมก็ให้ผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐว่า
หากวันไหนไม่ทำประโยชน์ประเทศชาติ หรือทำร้ายประชาชนทำร้ายประเทศ
ผมขอยืนตรงข้ามผมไปยืนอยู่ข้างประชาชน
ผมหาเสียงชัดเจนไม่ใช่ไม่มีสสคนไหนที่จะบอกว่า
จะต้องเอาพรรคเป็นหลักนะครับ ก็ต้องเอาประชาชนเป็นหลัก
ไปถามคนหลักสี่ได้ผมเดินหาเสียงเนี่ย
วันไหนพักทำร้ายประเทศ พักทำร้ายประชาชน
ผมขอถอน ยืนตรงข้ามครับชัดเจนครับ
ไม่ใช่เรื่องของอุดมการเราเขียนสวยหรู
แต่เวลาปฏิบัติอีกรูปแบบหนึ่งถามว่า สสควรจะปฏิบัติ
เอาใครเอาเอาประชาชนหรือเอาพัก
พักที่มันโกงบ้านเมืองจะอยู่กับเขาได้ยังไง
พักที่ไม่เคารพสถาบันนะครับ
ล่วงเกินสถาบันจะอยู่กับพรรคนี้ได้อย่างไรนะครับ
คำถามคือว่านี่เป็นกลยุทธ์ในการดูดสอสอด้วยไหม
พยายามจะบอกว่าใครเป็นยังไงและเราไม่ใช่อย่างนั้นนะ
คือการพยายามที่บอกว่าใครดีใครไม่ดีในสภา
ไหนดีพักไหนไม่ดีคือมันเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการดูดสอสอด้วยไหมคะ
เรื่องเรื่องของอุดมการการเขียนนโยบายของพรรคเนี่ย
สวยหรูทุกๆพรรคก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
แต่เวลาเป็นรัฐบาลหรือเป็นพักออกมา
มีสภาแล้วเนี่ยในองค์กรของเขาเนี่ย
ไม่ปฏิบัติตามสัญญากับสอสอ
ไม่ต้องไปตาม นโยบายการหาเสียง

ถ้านั้นรัฐมนูลจะไม่เขียนไว้หรอกว่าสอสอเนี่ย
ถ้าขัดมติพักพักขับก็หาพักใหม่ได้
ถ้าสมมุติว่าเอาพักเป็นหลัก

ไม่เชื่อมติภักดิ์ก็ต้องหมดสภาพเป็นสส
มีการเปิดช่องเพราะว่าสสมีเอกสิทธิ์จริง

ไม่สามารถจะอนุมานเอาแบบนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ตกลงแล้วคนที่เขาเลือกในเขตนั้น

คือระบบการเลือกตั้งมันไม่สามารถจะนิยามได้ชัดเจน
สำหรับการออกเสียงด้วยป่ะคะในรอบนี้ค่ะ
ก็เนี่ยฮะถ้าสมมุติว่ามีข้อสงสัยตรงนี้

ศึกษากระบวนการแก้ไขรัฐมนูล
ครับถ้าตรงนี้มันเป็นจุดบกพร่อง

ไม่คือคือสิ่งอย่างผมยืนยันได้ว่า
ผมประกาศชัดเจนว่าเลือกผม นะครับ ค่ะ

ทำอะไรประชาชนผมขอยืนตรงข้าม

เพราะว่าก็อยู่ในชุดที่จะศึกษาแนวทางต่าง

คุณผู้ชมค่ะคือมันบอกเป้าใหญ่ไม่ได้นะคะ
ว่าตกลงไอ้กรอบที่เราคุยกันแต่ละเป้านี่เรื่องอะไรกันแน่
มันอวนไปหมดมันอวนไปหมดทุกเรื่อง

มันลากไปด้วยกันหมดหมายถึงการเมืองค่ะอาจารย์อาจารย์

ที่อาจารย์คิดว่ามันจะชี้ทิศทางการเมืองอย่างน้อยมกราคมอะ ไม่ไม่อยากคุยไกลแล้ว อาจารย์คิด ว่าเรื่องอะไร ก็เรื่องยุบพรรคผมคิดว่าเรื่องยุบพรรคคงจะเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ไม่ใช่เรื่องกิจกรรมนอกสภา อะ ยังไม่ใช่ครับแต่ เรื่องยุบพรรคจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าหนึ่งก็คือคือคือเราก็เป็นประเทศที่คนชอบคิดผมจำได้ว่าตั้งแต่มีเรื่องยุบไทยรักไทยยุบพลังประชาชนหรือมียุบเพื่อไทยเนี่ยคนก็บอกเฮ้ยยุบพรรคแล้วมันจะมีจะมีชุมนุมมันจะมีความวุ่นวายซึ่งมันก็ไม่เคยเกิดนะแต่ทุกครั้งที่จะมีการยุบพรรคเนี่ยมันจะมีการโยน

ปกติ การชุมนุมถ้ามีก็เหมือนกับเกษตรกรเดือดร้อนเหมือนชาวสวนมะพร้าวเดือดร้อนเหมือนชาวสวนยางเดือดร้อนนายกใจเย็นๆรัฐบาลใจเย็นๆทุกคนที่เกี่ยวข้องใจเย็นๆถ้าผู้ชุมนุมล้ำเส้นดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วหลังจากนั้นเรื่องมันก็จบ ไม่มีปัญหาอะไร แต่แต่ไอ้ตรงที่ว่าพอจะจัดแล้วคือถ้าสมมติมันถูกวิเคราะห์ว่าเนี่ยเดี๋ยวพอออกแบบนี้ก็จะเกิดแบบนั้นแล้วถ้ามันเกิดจริงคือมันเรียกว่ามันเดาทางกันได้อาจารย์แล้วอะแล้วพอออกไปปุ๊บอ้าวก็จะโดนบีบโดยกฎหมายเอาผิดตามกฎหมายคือมันจะเกิดภาพเดจา ครับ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
สมมติให้อาจารย์เลือกสักเรื่องหนึ่งถ้าสมมติให้อาจารย์เลือกสักเรื่องหนึ่งถ้าสมมติให้อาจารย์เลือกสักเรื่องหนึ่งถ้าสมมติให้อาจารย์เลือกสักเรื่องหนึ่งถ้าสมมติให้อาจารย์เลือกสักเรื่องหนึ่งถ้าสมมติให้อาจารย์เลือกสักเรื่องหนึ่งถ้าสมมติให้อาจารย์เลือกสักเรื่องหนึ่งถ้าสมมติให้อาจาร
คือเราพูดถึงการยุบพักของอนาคตใหม่ก่อนนะครับ
ถ้าสมมุติมี คำวินิจฉัยยุบหรือไม่ยุบเนี่ย ผมเชื่อว่าคำวินิจฉัยเนี่ยอธิบายสังคมได้อธิบาย ประชาชนได้ว่า
ควรจะยุติไหมเรื่องนี้ว่าผิดหรือถูกยังไง
คำวิจัยของตุลาการเก้าท่านเนี่ย
ผมเชื่อในคำวินิจฉัยว่าออกมาเคลียร์เคลียร์ทุกประเด็น
ถ้าพระวิชัยไม่เคลียร์ประเด็นใดเนี่ยนั่นคือคือต้นเหตุที่จะเป็นการที่ชุมนุม
ถ้าเคลียร์ออกมาได้เก้า เก้าท่านถ้าเคลียร์หมดทุกทุกประเด็นที่โดนโดนยุบหรือ ไม่ยุบ นะครับครับโดนกล่าวหา ค่ะ
ก็ตรงนี้ครับหลักผมมองว่าหลักคือคำวิจัยของศาล
ที่ที่ผ่านมาไทยรักไทยตอนแรกก็จะมีเหตุการณ์ชุมนุมเหมือนกัน
มีการขู่มีการอะไรแต่คำวิจัยเคลียร์นะครับทุกประเด็น
เหตุการณ์ที่ที่ผ่านมาก็มีการขู่เหมือนกันนะครับก็ไม่มีการชุมนุม
ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะคือเรียนลองแยกชิ้นก่อน

คืออนาคตใหม่สมมุติโดนยุบอันนี้ข้อหนึ่งก่อนนะคะ
กับเรื่องของไม่ว่าจะเกี่ยวกับอนาคตใหม่หรือไม่ก็แล้วแต่
บรรยากาศมันพาไปก็แล้วแต่ไม่ว่าอนาคตใหม่จะเกี่ยวหรือไม่ก็แล้วแต่
ถ้าเกิดการชุมนุมรัฐบาลมองว่าการชุมนุมนี่คืออาการไม่ปกติเลยป่ะคะ

คืออย่างนี้ครับ พรบการชุมนุมเนี่ยมันเกิดจากการที่ การชุมนุมจากเล็กก็ไปหา ใหญ่นะครับ
ควบคุมไม่ได้ถึงเกิดพรบการชุมนุมขึ้นมาระงับต้นเหตุก่อนนะครับ
ก็เชื่อว่าเราก็ต้องใช้ใครฝ่าฝืนกฎหมายนะครับไม่ว่าจะรักทรัพย์จะอะไรต่างเนี่ย
ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องโดนดำเนินคดีไปนะครับก็แล้วผมไม่ไม่อยากจะเชื่อว่าณวันนี้
จะเชื่อคนคนหนึ่งว่าไปเลยเดี๋ยวฉันจะตามไปหรือฉันจะนำ
ผมว่าสังคมตรงนั้นมันมีคนที่ทำอย่างนี้มาแล้วแล้วหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับ
และคนนี้จะมีอีกหรือผมว่าก็ไม่เชื่อหรอกว่าประชาชนก็จะเชื่อว่าผู้นำจะอยู่เคียงข้าง

อนาคตใหม่แยกชิ้นก่อนนะคะแล้วก็แยกเรื่องของถ้ามีการชุมนุมซึ่งเกี่ยวหรือไม่ก็แล้วแต่

เรียนคำถามต่อไปน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วประเมินสถานการณ์การเมือง
คือคิดว่ารัฐบาลจะดำรงอยู่แบบนี้โดยใช้วิธีการยังไง
เอาอย่างนี้นะคะมันมีบางความเห็น
ที่บอกว่าใช่ผลเอกประยุทธ์นะตอนนี้ท่านมาจากการเลือกตั้งแล้วนะ

มาจากการเลือกตั้งแล้วแต่บรรยากาศ
บรรยากาศในการสื่อสารกับประชาชนหรือแม้
แต่บรรยากาศคือที่เอาความมั่นคงนำเป็นหลักเนี่ย
มันทำให้มันลืมภาพสมัยตอนห้าปีท่านลำบาก
คือจะมีการปรับท่าทีไหมคะเพราะปีนี้การเมืองไม่น่าธรรมดาเท่าไหร่ค่ะ
คือตอนนี้พอมีผู้แทนรัศดรรัฐมนตรี
ฝ่ายบริหารก็มาจากผู้แทนรัศดรนะครับจากพรรคการเมือง
เข้าใจเข้าถึงประชาชนมากกว่าขอสชเมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ
งบประมาณตอนนี้จะคลอดแล้วก็มาจากสอสอนี่แหละที่ช่วยกันทำ
มันก็จะตรงประเด็นตรงกับความต้องการของประชาชนนะครับ
รากย่าต่างนะครับการบริหารประเทศพัฒนาทิศทางไหน
ก็คือตอนนี้การทำงบประมาณไม่ใช่ของฆาตการประจำแล้ว
คือ การเศรษฐกิจก็จะจะดีขึ้นถ้างบประมาณผ่านแล้วก็ออกมาได้ใช้นะครับ
คือชัดไหมคะว่าถ้างบประมาณหกสามออกมาแล้วคือปีนี้ที่กลัวกันมาก

ว่าสสไปไปทำทำเรื่องงบประมาณนะครับก็ก็น่าจะรู้ความต้องการที่ทางประเทศ

ใช่แต่อาจารย์ศิโรธดูมี

ก็ห้าปีเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ครับปีหกสอง หกเข้าหกสามปกติ
สิ้นปีเราคิดว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นปีหน้าเราจะมีเงินเดือนมีโบนัส
ผมว่าบรรยากาศปีนี้สิ้นปีจนถึงปีใหม่มันไม่มีใครเชื่อว่าปีนี้จะดีขึ้น

คือเป็นไปได้ไหมที่ฝั่งที่ไม่ปลื้มรัฐบาลเท่าไหร่ก็ช่วยกันใส่เข้าไปแบบ

ตัวเลขของทุกสถาบันมันก็แถลง
เคยมีปีไหนยุคไหนไหมครับที่การปรับลดตัวเลขเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นทุกไตรมาส
ต้นปี สองจุดแปด ไตรมาสที่สอง สองจุดหก ไตรมาสที่สาม สองจุดสี่ ไตรมาสสุดท้าย สองจุดศูนย์ ไตรมาสถัดไป หนึ่งจุดแป

แล้วการแถลงตัวเลขแบบนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเป็นคนพูดนะครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยแถลงสภาพัฒน์แถลงนะครับ
ตัวเลขประชาชนรู้นี่ครับว่าเศรษฐกิจค้าขายฝืดเคืองยังไง

เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องให้น่าเป็นห่วงเยอะจริง
งบหกสามงบงบหกสามเปลี่ยนเกมได้ไหมคะ?
พลิกเลยไหม ขึ้นอยู่กับการทำงบนะครับ
ผมคิดว่ารัฐมนตรีบางคนทำงานได้ดี
ผมคิดว่าคุณอุตมะเนี่ยเป็นคนที่จะช่วยรัฐบาลได้เยอะนะครับ

ถ้ายิงตรงเป้าเนี่ยผมคิดว่ามีความพยายามที่ดีในช่วงในช่วงที่เข้ามา
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ผ่านการเลือกตั้ง
ผมคิดว่าคุณอุตมะเนี่ยเป็นกลไกสำคัญนะครับ
แต่ผมไม่แน่ใจว่ากลไกอื่นในการจัดทำงบประมาณเนี่ย

เป็นสัดส่วนที่น้อยมากของระบบเศรษฐกิจไทย

ต่อให้คุณบริหารงบประมาณภาครัฐดีเยี่ยมแค่ไหน

ผมคิดว่าตอนนี้เราทุกคนรู้ว่าภาคเอกชนเป็นยังไงครับ
มีภาคเอกชนไหนที่เติบโตมากบ้างครับ
ตลาดหุ้นตอนตอนต้นปี หกสิบเอ็ด คุณสมคิดบอกว่า หกสิบสอง จะไป หนึ่งพันแปดร้อย
พอเปิด หกสาม มันอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ
ตัวเลขทั้งหมดมันชี้มันไม่ใช่เกิดจากการพูดไปเอง
มันเป็นตัวเลขจริงที่จับต้องได้จากทุกหน่วยงานทุกสถาบัน

ผมขอนิดนึงครับเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
เรายกตัวอย่างฮ่องกงเศรษฐกิจเติบโตดีมาก
แต่มีผู้ชุมนุมมีคนออกมาประท้วงเต็มเท่านั้นเศรษฐกิจตอนนี้เป็นไงครับ
บ้านบ้านบ้านเมืองของเรานะครับถ้าสมมุติว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ทำงานนะครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าธุรกิจอันไหนที่ไม่ไม่ทันสมัยต้องพัฒนานะครับ
อย่าออกมาประท้วงอย่าคนอย่ามาชังชาติอย่ามาเกลียดชาติอย่าดูถูกชาติหรือดูถูกคนในชาติ
ซึ่งมันกำลังไปได้ดีการท่องเที่ยวของเรามากที่สุด
ทั่วโลกอยากมาเที่ยวประเทศไทย จีนก็บอกจะย้ายฐานผลิตไม่ว่า เงินทุนก็มาคนก็จะมาที่ที่ที่ที่บ้านเรานะครับ
ยกเว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะทำลายกันเองชังชาติเกลียดชาติชาติไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ของเราดีที่สุดเราต้องช่วยกันพูดว่า ประเทศไทยดีที่สุดน่าลงทุนที่สุดนะครับ
คนใจดีสุดคนรักสงบนะครับคนที่มีวินัยนะครับเราช่วยกันคุยช่วยกันพูด
รัฐบาลขอสุดท้ายค่ะรัฐบาลมองแบบนี้ไหมคะว่าถ้าคนออกมาเนี่ยคือไม่ว่าจะด้วยการพูดประเด็นอะไรก็แล้วแต่คือยังไงก็เป็น เป็นพวก ชังชาติอะอะ
มันมันก็มีมีสิ่งที่พูด ในด้านดีทำไมไม่คนเหล่านี้ไม่เคยพูดเลยประเทศไทยดีตรงไหน พูดอย่างเดียวประเทศไทยมันแย่แย่ แล้วก็ยังอยู่ประเทศไทยอีก ค่ะ อ่า อ่า
ผมก็ควรควรออกไปเลยบอกมันแย่มันมันชั่วมันเลวมันไม่ดีมันไม่น่าอยู่

คือทำไมในเมื่ออึดอัดมากและคนอย่างอย่างอีกส่วนส่วนใหญ่
เขาบอกอยู่สบาย มีสิทธิเสรีภาพนะครับ
จะทำธุรกิจทำประกอบอาชีพอะไรก็ได้นับถือศาสนาอะไรก็ได้
จะเดินจะไปไหนก็ทั่วประเทศได้หมดคนทั่วประเทศก็อยากมา
คนทั่วประเทศทั่วโลกบอกว่าประเทศไทยนำวัน
ทำไมคนคนเหล่านี้ไม่ไม่ไม่กี่คนเนี่ยนะครับที่ชาติมันไม่ดี
เดี๋ยวเรียนหมดเวลาแล้วแต่ขอแปะต้องแปะท่านนี้ไว้ก่อนนะคะขอ
แปดท่านนี้โดยเฉพาะเรื่องแก้ไขรัฐมนูลหรือถ้ามีชุมนุมอะไรขึ้นมา
งั้นแปะคุณศิราไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่

แม่คุณผู้ชมคะตอนแรกก็ว่าไม่ร้อนหรอกค่ะ

หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะ